กลับมาช่วงนี้โอ้โหโอ้โหมา
กินกันให้น้ำใจไปเลย

ไม่ใช่แค่เรารำคาญนะคุณผู้ชมก็เริ่มรำคาญแล้ว

นั่นก็คือส้มตำลำไยที่ลำพูน
เห็นไหมไม่น่ารำคาญหรอกมันอร่อยคุณ

ปกติเวลาแม่ค้าตำส้มตำทั้งดี
ต้องตำให้ดีให้มีฝีมือ
คุณดูโฆษณาเยอะเป็นอย่างนี้

เขาบอกว่าที่ปกติเขาตำก็จะตำธรรมดา
ไม่ได้มีลำยงลำไยอะไรใส่ไป
แต่ที่ลำพูนเนี่ยลำไยมันเยอะ

ก็ต้องร้านนี้เลยนะคะ
นี่คือนางวิไลวันริมทองเจ้าของร้านส้มตำเจวิ
เขาก็เลยคิดค้นสูตรขึ้นมาเป็นส้มตำลำไยปลอดสาร
นี่มีด้วยกันสองสูตรมาดูกัน สูตรแรกก็คือสูตรส้มตำลำไย
วัตถุดิบหลักก็จะเป็นปลาร้านะคะไม่ใช่ลำไยนะคะคุณ
วัตถุดิบหลักใส่ปลาร้าซึ่งทำจากปลาทะเลนะคะแล้วก็มีมะละกอนะคะ
มีปูดองพริกถั่วดินคั่วเองกุ้งแห้งถั่วฝักยาวอะไรแบบนี้
คละเคล้ากันจนทั่วจนคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
แล้วก็เอาลำไยอบแห้งที่แช่อิ่มไว้ใส่ลงไปค่ะ

ใช่แทนน้ำตาลไงแทนน้ำตาลปี๊บอะไรแบบนี้

ใช่จะตามแบบสูตรเดียวกันเลยเมื่อสักครู่
แต่ว่าใส่ปูม้าสดลงไปแล้วก็ใส่ลำไยแช่อิ่มลงไปด้วยเพื่อทดแทนน้ำตาลอย่างที่บอกไปนะคะ
ก็ที่บอกว่าโล่งจ้งก็คือปูม้าแกะแบบไม่มีกระดองทานง่ายมาก
คือเป็นที่มาของคำว่าโล่งโจ้งเนี่ยภาษาเหนือเขาบอกว่าแปลว่าสะดวกสบายก็คือทานง่ายนั่นแหละ
ที่สำคัญตอนเสิร์ฟเนี่ยคุณเขาจะตักใส่แก้วเห็นไหม โดยมีราคาตั้งแต่แก้วละหรือครกละสี่สิบบาทไปจนถึงสองร้อยบาทแล้วแต่วัตถุดิบที่เราเลือกใส่กันไป ใช่ใช่ใช่
การันตีความแซ่บนัวค่ะด้วยกันมีลูกค้ามาซื้อไม่ขาดสายเลยตอนนี้ก็ขยายไปสาม สาขาแล้ว นี่
ส้มตำคุณวิสี่สิบบาทเท่านั้น
ถูกต้องสาขาแรกเนี่ยขายอยู่ที่ตลาดหนองดอกอำเภอเมืองนะคะสาขาที่สองขายที่ถนนคนเดินลำพูนและขายทุกวันที่หน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยอำเภอเมืองลำพูนด้วย
ใครสะดวกไปแซ่บสาขาไหนเอาไปแซ่บกันได้เลยสาขานั้นแหละจ้า
ผมสืบทราบมานะว่าคุณวิเนี่ยนะครับแม่ค้าขายส้มตำเนี่ยเขาเป็นที่ด่งดังในโลกโซเชียลด้วยนะ

ก็เป็นที่รู้จักอย่างมากในลำพูน

ก็ไปทานกันได้นะครับที่จังหวัดลำพูน
คุณผู้ชมครับโอ้โหเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ
ทุกข้อความไลน์เนี่ยโอ้โหมันดีต่อใจของพวกเรามาก
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งไลน์มาทักทายพูดคุยกันนะคะ
ไปถึงใครที่ถามมาด้วยว่าส่งข้อความยังไง

เอาล่ะก็แอดเป็นเพื่อนกันแล้วก็ส่งข้อความมาได้
คุยกันได้แบบนี้ทุกรายการสดของทางไทยรัฐทีวีเลยนะครับ
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของตลอดข่าวสุดสัปดาห์กันแล้วนะครับ
เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมบ่ายสามจนถึงสี่โมงเย็นแบบนี้
ช่วงนี้เราทั้งสองคนหมดเวลาต้องลาไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ